สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับท่านผู้ชมที่อายุ สี่สิบ
ห้าสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย ย่อมต้องรู้จัก พลเอกเปรมติณสูลานนท์ดี
ไม่ว่าจะในฐานะอดีตผู้บัญชาการทหารบก อดีตนายกรัฐมนตรี
และ ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ แต่ว่าคนที่อายุน้อยกว่านั้น
อาจจะรู้จักเผินๆว่าท่านเป็นประธานองคมนตรีเป็นรัฐบุรุษ
แต่เมื่อถึงแก่อศัลยกรรม ก็ทำให้สื่อมวลชนทั้งหลาย
ได้หยิบเอาเรื่องราวของพลเอกเปรมมาเผยแพร่อีกครั้งหนึ่ง
คนรุ่นหลังก็จะได้รู้จักว่า ท่านมีผลงานโดดเด่นยังไงมาบ้าง
ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ในฐานะ คนข่าว
ในฐานะที่เป็นคนสงขลา ร่วมบ้านเกิดเดียวกับท่าน
เรามีความรู้สึกว่า สถานะอีกสถานะหนึ่งของพลเอกเปรม
ที่นอกเหนือจากตำแหน่งต่าง
ไม่ว่าจะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี เป็นประธาน องคมนตรีและรัฐบุรุษ
แต่ท่านมีอีกสถานะหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นผู้ใหญ่ของแผ่นดินครับ
ในช่วงหลังๆความเป็นผู้ใหญ่ของแผ่นดิน ทำให้ ผู้ที่จะเข้ามาบริหารประเทศ
เข้ามาบริหารกองทัพ จะต้องฟังครับ
จะต้องฟังคำติงคำเตือนคำแนะนำ
เมื่อใดก็ตามแต่ที่เกิดความไม่ชอบมาพากลขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรัฐบาล
ในส่วนของกองทัพ พลเอกเปรมจะสะท้อนสิ่งหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลและกองทัพจะนำไปคิด
ก็คือคำเตือนของท่าน คำสอนของท่าน
คำแนะนำของท่าน ผ่านในวาระโอกาสสำคัญสำคัญครับ
เช่นวันเกิดท่านจะมีรัฐบาลช่วงเวลาที่ผ่านมา
ก็จะไป อวยพรท่าน วันสงกรานต์ วันปีใหม่
สามวาระนี่แหละครับที่เป็นโอกาสที่จะทำให้ทั้งรัฐบาลทั้งกองทัพ
เข้าอวยพรท่าน แล้วคำพูดของพลเอกเปรม
จะได้รับการตีพิมพ์พาดหัวข่าวเสมอว่า
ท่านคิดยังไง กับสิ่งที่รัฐบาลทำอยู่ในขณะนั้น
สิ่งที่กองทัพเป็นอยู่ในขณะนั้น ฉะนั้นนี่แหละครับ
เป็นสถานะของผู้ใหญ่ในแผ่นดิน เป็นผู้ใหญ่ที่คอยติงเตือน
และคำติงเตือนนั้น ก็นำมาสู่หลักปฏิบัติ
อย่างน้อยก็ เบรก ยับยั้ง อะไรต่ออะไรได้เยอะครับ
อย่างน้อยก็ทำให้สิ่งที่ผิดลู่ผิดทางไม่ว่า รัฐบาลหรือกองทัพ
เมื่อได้ฟังคำเตือนจากป๋าเปรมคำติงจากป๋าเปรม
คำแนะนำจากป๋าเปรม ก็จะมีส่วนที่เรียกว่า
ต้องเงียบหูฟัง ต้องเงียบหูฟัง
ฉะนั้น วันนี้ การดำรงสถานะ ความเป็นผู้ใหญ่ของพลเอกเปรม
ต่อเนื่องมายาวนาน วันนี้ เสาหลัก ความเป็นผู้ใหญ่
ของพลเอกเปรมล้มลง จนเรามีความรู้สึกว่า
จากนี้ไป จะมีใครที่ไหนอีก ที่จะทำมีสถานะเป็นผู้ใหญ่ของแผ่นดิน
ที่คอยเตือนคอยให้สติ คอยให้กำลังใจ
ไม่มีครับ ฉะนั้นผมคิดว่าสายตาที่
คนคอยจ้องคอยเงียบหูฟังพลเอกเปรมในอดีต
วันนี้ก็ ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว
ไม่มีเสาหลักของความเป็นผู้ใหญ่ แล้วต้องบอกว่ากระทันหันจริงๆครับ
เรายังงงหลายคนยังไม่เชื่อข่าวที่ออกมาเมื่อวาน
เมื่อวานซืนเพราะว่า เมื่อ มีงานพระราช
พิธี เราก็ได้เห็นว่า ท่านยังแข็งแรงอยู่ในระดับหนึ่ง
แล้วก็ใจหายเข้าไปอีกว่า คืนวันเสาร์ที่
ที่ผ่านมาคืนนั้นแหละครับ คืนวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมา
พลเอกเปรมยังไปเป็นประธานสวด อภิธรรมศพ
พลเอกวาดกุญชรานุสรณ์ เพื่อนของท่าน
ในช่วงหัวค่ำมีป้าย
บอกอยู่เลยที่หน้าสารา ลองลองส่งภาพนั้นมาให้ดูสิครับ
ว่า มีการสวดพระอภิธรรม และมีพลเอกเปรม เป็นประธาน
ในพิธี ก็เรียกว่าปุบปับ แล้วกลับมาคืนนั้นตีห้า
ท่านก็มีอาการหายใจไม่ออก แล้วเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ในทางการเมืองพลเอกเปรม ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง

ก็เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่แปดปี แปดปีครับ แปดปีที่พรรคการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง
ยินยอมให้พลเอกเปรมเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งๆที่ท่านลงไม่ได้ลงเลือกตั้ง
โดยทฤษฎีการเป็นนายก รัฐมนตรีแบบนี้ น่าจะยอมให้พรรคการเมือง
พักการเมืองที่ ร่วมรัฐบาลเนี่ย สามารถทำอะไรต่ออะไรได้
เพราะพลเอกเปรมไม่ได้มาจากการเลือกตั้งและพรรคการเมืองเหล่านั้นเป็นฐานให้พลเอกเปรม
แต่ไม่ใช่เลยครับ พลเอกเปรมเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
แต่พักการเมืองที่สนับสนุนพลเอกเปรม รัฐมนตรีคนไหนทำไม่ถูกต้อง
มีข่าวเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน พลเอกเปรมตัดจัดการเลยครับ ปรับคอรมอ.
แล้วถ้าพักการเมือง ที่เป็น รัฐมนตรีคนนั้นสังกัดอยู่ไม่พอใจ
พลเอกเปรมปรับคอรมอโดยเอาพรรคนั้นออก ท่านใช้ความเด็ดขาดอย่างนี้มาตลอด
ทั้งๆที่ตัวท่านเองไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ทั้งๆที่พรรคการเมืองเหล่านั้นเป็นฐานให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า แม้กระทั่งเพื่อนของป๋าเปรม
ที่ใช้โคต้าของป๋าเปรมมาเป็นรัฐมนตรี ทุกคนทำงานเต็มที่ซื่อสัตย์สุจริต
เพื่อนพี่น้องไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้อง ในทำให้รัฐบาลเสียหาย นี่เป็นบุคลิกโดดเด่นของพลเอกเปรมติณสูลานนท์
การเมืองเราวันนี้ เดินมาถึงวงรอบที่ว่าเรากำลังจะมีนายกรัฐมนตรี ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
แต่มีพักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรี
คล้ายๆกับที่พลเอกเปรมเคยได้รับการสนับสนุน นั่นคือพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ท่านไม่ได้ลงเลือกตั้งแต่มีพรรคการเมืองจับมือและกำลังจะเสนอให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพลเอกเปรมในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรี น่าจะเป็น อนุ เรียกว่าอนุสติเตือนไปถึงพลเอกประยุทธ์ว่า
สิ่งที่ป๋าเปรมทำมา ไม่ได้ลงเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีที่พรรคการเมือง เขาไปเชิญมา
แต่ พลเอกเปรมไม่ยอมที่จะให้พรรคการเมืองทำอะไรต่ออะไรไม่ถูกต้อง
ไม่ยอมที่จะให้รัฐมนตรีคนนั้นคนนี้ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
พลเอกเปรมไม่ยอม ไม่ยอมและเราก็คิดว่า
จากนี้ไป พลเอก ประยุทธ์มาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ไม่ควรจะยอมกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ที่พรรคการเมืองนำเสนอท่านเป็นนายกรัฐมนตรีและเขาเป็นพรรคหลักหรือเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่
วันนี้คนไทยก็คง ก็คงจะได้เห็นว่าข้อเปรียบเทียบ ระหว่างนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งสองคน
แต่มาจากพรรคการเมืองสนับสนุนเหมือนกันทั้งสองคน จะมีความเหมือนความต่างกันยังไง
นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้เพื่อลำลึกถึงพระท่านพลเอกเปรมติลสุรานนท์ครับคุณคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทยเรื่องของเส้นทางทางการเมืองของพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับ